คดีหวยสามสิบล้านบาทว่าตกลงแล้วเป็นของใครกันแน่ระหว่าง

เรื่องนี้แน่นอนว่าอยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศนะครับ
และสื่อที่มีการเคลื่อนไหวมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุด

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปดูกระแสความเคลื่อนไหวต่างที่เกิดขึ้น

นี่คือข้อความแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคมได้รู้ถึงเรื่องราวของอดีตตำรวจ
ที่ชีวิตต้องพลิกผลันจากเศรษฐีมาเป็นผู้ต้องหา
โดยข้อความนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมทนายประชาชน
โพสต์ไว้ทางเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมปีที่แล้ว
หลังได้รับการร้องเรียนจากร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
ข้าราชการตำรวจเกษียณว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

แต่ถูกกล่าวหาว่าขโมยลอตเตอรี่ที่ครูปรีชาไคร่ครวญทำตกหาย
หลังจากเรื่องนี้เป็นที่รับรู้ของคนในสังคม
ก็เริ่มมีหลักฐานต่างปรากฏออกมาผ่านสื่อโซเชียล
หลักฐานชิ้นแรกก็คือภาพจากเฟซบุ๊คของครูปรีชา
โดยครูได้โพสต์ไว้ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
โดยมีนางรัตนาพรแม่ค้าขายลอตเตอรี่เข้ามาคอมเมนต์ว่า

ซึ่งโพสต์นี้เองทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัย
ว่าทำไมครูปรีชาถึงไม่พูดถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่อ้างว่าทำหล่นหายเลย
โดยมีการกล่าวอ้างถึงแชทไลน์
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าแชทดังกล่าวมีอยู่จริงหรือ
ไม่ ในระหว่างที่ฝั่งทนายกำลังตามหาพยานในเหตุการณ์
ระหว่างนั้นได้รับข้อมูลจากผู้ดูแลแฟนเพจคนเมืองกาญว่า
พบพยานสองรายที่อยู่ในวันที่มีการซื้อขายลอตเตอรี่
โดยทนายได้เดินทางไปพบและได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กระหว่างการพูดคุย
แล้วเขาไม่ได้ว่าไม่มีเลขสองหกนี่เลขดังจะเก็บไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง
ไม่ได้พูด เขาพูดว่าเขามีเขามีอยู่ชุดหนึ่ง อ๋อ อ่า
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาสองหกเนี่ยมาเสนอขายเราแล้ว
ถูกต้องใช่ไหม อ้าวแล้วที่เขาไปออกรายการแล้วไปพูดว่า ใช่
เก็บให้คุณครู ก็เนี่ยสาเหตุเนี้ยหนูถึงออกมาบอกพี่
ทนายอะ คือตอนซื้อมันที่ห้าห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งเลย ห้าโมง เออเออเออเออ
คือเวลาเนี่ยมันไม่แน่นอนถูกไหมคือจำไม่ได้ อะ แต่แต่แน่นอนว่าหลังห้าโมงเย็นอะ
แน่นอนว่าหลังห้าโมงเขายังจะขายเราอีกหนึ่งชุดเลย อ๋อแล้ว ใช่ ค่ะ นี่คือ ใช่ ค่ะ
ใช่ใช่อันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะ
โหนี่เราพลาดปะเนี่ยไม่งั้นสามสิบล้านนะเนี่ย สามสิบล้านปัญหาแบบนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน สามสิบล้านแต่ปัญหาแบบนี้ก็ไม่เอาอะค่ะ อะไรนะอะไรนะ โอ้โหเออใช่เป็นพี่ก็ไม่เอาหรอกเนาะ
ล่วงเลยมากว่าสองเดือนนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ได้ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเปิดเผยถึงข้อมูลต่างๆของพยานที่เกี่ยวข้องในคดี
พร้อมย้ำว่าคดีนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐสามคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยมีหลักฐานยืนยันทั้งคลิปภาพและเสียง
จากนั้นก็เกิดเรื่องฮือหาเมื่อคลิปเสียงถูกปล่อยออกมาในสื่อโซเชียล
เป็นเสียงสนทนาระหว่างชายคนหนึ่งกับแม่ค้า
พูดคุยว่าไม่ได้ถูกรางวัล
ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนคล้ายเสียงครูปีชา
ไม่นานทนายสิทธาได้โพสต์ภาพหลักฐานสำคัญอีกหนึ่งชิ้น
นั่นคือข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์ของป้าบ้าบิน
ในวันที่ หก พฤศจิกายนปีที่แล้ว
พูดคุยในลักษณะว่าไม่รู้ว่าใครถูกหวย
และภายหลังจากที่คดีถูกย้ายไปให้กองปราบ
เจ้าหน้าที่จึงได้เชิญครูปรีชามาจำลองเหตุการณ์ที่ตลาดเรซิตี้
โดยครูระบุว่าเดินทางไปตลาดเพื่อซื้อลอตเตอรี่
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
และได้มีการแวะซื้อผักบุ้งและปลาทอด
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนายอัจฉริยะได้โพสต์ภาพเมนูอาหารของครูปรีชา
ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพัน

ครูปรีชาทานเมนูเดิมสองวันติดกัน
หรือไม่ได้พูดความจริง
กระทั่งไม่นานโซเชียลได้มีการแชร์คลิปเสียงที่ สอง เป็นบทสนทนาของชายคนหนึ่ง และแม่ค้าลอตเตอรี่
ราย ลักษณะซักถามกันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือไม่
แต่ชายในคลิปก็ยืนยันว่าไม่ถูก
แต่ภายหลังระบุว่าอาจทำลอตเตอรี่ตกหาย
หลักฐานต่างๆเหล่านี้นับเป็นข้อมูลในคดี
ที่ทำให้เรื่องราวสลับซับซ้อนยิ่งขึ้น
ยิ่งทำให้สังคมให้ความสนใจ

ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของหวย สามสิบ ล้าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน